ท่านผู้ชมครับมีคดีที่เป็นเหตุสืบเนื่องมาจากการเล่นน้ำสงคราน
ค่ะ อืม อีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ เดี๋ยวก็หมดละวันสองวันเนี่ย แต่ ค่ะ
เยอะจริงจริงนะครับมีวัยรุ่นอายุสิบแปดปีถูกกลุ่ม
ชายชะกันประมาณสิบคนรุมทำร้ายนะครับจนบาดเจ็บตอนที่ไปเล่นสงคราน
อยู่ที่นครราชศรีมา เนี่ยฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้นะครับ
อ่าซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรมาก่อนนะอ่าคนที่
ถูกทำร้าย เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับบน
ถนนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมากลุ่มวัยรุ่นนับสิบคน
กรูเข้าไปรุมทำร้ายวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปี คนเดียวนะฮะหน้าอู่ซ่อมรถ
ก็หยิบสิ่งของอะไรเท่าที่หาได้แถวนั้นแหละครับไม้เก้าอี้ รุมทำร้ายกันอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะ
ดูจากภาพแล้วเนี่ยทีแรกคิดว่าจะไม่รอด นะครับ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์นี้นะครับว่าตกลงแล้วเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็เจอวัยรุ่นชายอายุสิบแปดที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าเมื่อวานนี้ เขากับเพื่อนไปเล่นสงกรานที่ริมถนนช้างเผือกหน้าคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นมีรถกระบะสามคันมาจอดแถวที่เขาเล่นสงครานกันอยู่ แล้วรถกระบะก็เปิดเพลงคนบนรถก็ลงมาเต้นกัน เขาก็ไปเต้นด้วย
ก็เต้นตามเสียงเพลงรถกระบะนั่นแหละ อยู่ๆกลุ่มคนที่มากับรถกระบะมาพูดกับเขาว่า ถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเรื่องไม่จบนะ
หนุ่มคนนี้บอกว่าเขาก็งงว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรให้ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็รุมทำร้ายเขา
เขาก็วิ่งหนีเข้าไปในอู่ซ่อมรถ เพื่อจะเอาชีวิตรอดแต่กลุ่มรถกระบะประมาณสิบคนก็วิ่งตามมาแล้วก็รุมทำร้ายเขาถึงขั้นต้องร้องขอชีวิตกัน
แต่ตอนแรกก็ไม่ยอมหยุดจนมีคนเข้ามาห้าม กลุ่มที่มากับรถกระบะก็หยุดแล้วก็เดินขึ้นรถขับหนีกันออกไป
ซึ่งตัวเขาบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ท้าทายใครไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนอย่างแน่นอน
ตอนนั้นผมก็นั่งเล่นนี่แหละครับ นั่งดูรถเครื่องเสียงปุ๊บ แล้วมีพี่คนนึงมากอดมากอดกับผมว่าเออนายพี่ไม่อยากมีเรื่องว่ะ
ปึ๊บผมก็ครับผมก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรครับพี่ป่ะ ปึ๊บแล้วเขาก็บอกอะไรถ้ามีเรื่องกับพี่จะยาวหน่อย แล้วอีกสักพักเขาก็ต่อยผมเลย
แล้วผมก็วิ่งวิ่งหนีเข้าบ้านนะครับแล้วเขาก็วิ่งตามกันมาเป็นสิบคนอะ วิ่งหนีจนจนมุมแล้ว แล้วเขาก็ใส่ผมเอาเก้าอี้อะไรตีผม แล้วตอนแรกเขาแบบพวกนั้นอะเขาจะลากผมออกมาอีกนะผมผมจับเหล็กไว้ผมจับเหล็กผมบอกพี่ผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร
ถูกต่อยถูกรุมทำร้ายแบบงงง ยังไม่รู้เลยว่าไปเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนไหน ค่ะ แต่เจ็บไปแล้ว นะฮะ
ส่วนเจ้าของอู่ซ่อมรถนะครับบอกว่าตอนนั้นก็ออกไปดูเขาเล่นน้ำสงกรานกันก็รู้จักกับคนที่ถูกทำร้ายนี่แหละเนื่องจากเป็นลูกค้าของอู่ แล้วกลุ่มรถกระบะ ก็ยังมาพูดกับเขาทำนองว่าหากมีปัญหาเรื่องไม่จบแน่นอนเขาก็ยังงงว่าอยู่ดีๆทำไมกลุ่มรถกระบะมาพูดแบบนี้ อืม
ทั้งที่เขาก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนั้น กลุ่มรถกระบะเนี่ยก็ไปถาม ผู้ชายที่ถูกทำร้ายนี่แหละ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเขา แล้วก็ถูกรุมทำร้ายเลย
ก็เลยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาถาม ว่าพี่ไม่อยากมีเรื่องอะไรเงี้ยถ้ามีเรื่องกับพี่แล้วมันจะยาวอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ครับถามผมแล้วผมก็งงเนี่ยผมก็ว่าโอ้ใครมีเรื่องเนาะครับ ก็เลยไม่มีใครมีเรื่องพี่ผมก็เพิ่งมานั่งไอ้ฟังเพลงกับเขา หลังจากนั้นแหละน้องโดนนะคเขามาทำ รับ มาถึงร้านก็เก้าอี้กับอะไรของร้านนั่นแหละครับจับฟาดน้องเขานะครับ
พวกนี้ถามหลายคนพูดเหมือนกันเลยแต่ไม่มีใครรู้เรื่องกับเขาสักคนเดียวครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสำรวจจุดเกิดเหตุนะครับยังมีสิ่งของที่กลุ่มรถกระบะใช้ทำร้ายร่างกายหนุ่มวัยสิบแปดปีตกอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งด้ามไม้ถูพื้นเก้าอี้ท่อนไม้จานชามเยอะแยะไปหมดก็เป็นของอู่ซ่อมรถทั้งนั้นแหละครับชาวบ้านที่เล่นน้ำสง

บอกสาเหตุซะหน่อยก็ไม่ได้ หาว่าเขาเนี่ยมีเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะยาวเนี่ย เดี๋ยวจะยาวนะ